ปี แห่งความหลัง
เคยได้ยินแต่สิบหกปีมีสิบแปดปีด้วยเหรอ

คู่พี่ธัญญากับพี่เป๊กสัญชัย

คุณผู้ชมค่ะบ้านอื่นนี่เขาอาจจะแบบควงคู่ไปเติมความหวานใช่ไหมคะ

ถ้าสมมุติสามีฉันโรคจิตมาฉันโรคจิตกลับ
คือแบบนี้จริงคือเมื่อวานนี้นะคะพี่ธัญญาให้สัมภาษณ์เราก็โอ้แบบนี้จริงเหรอ

ใช่นะคะอย่างที่เชอรี่บอกไปนะคะเพิ่งผ่านวันครบรอบ สิบแปด ปีหมาดๆนี่แหละค่ะ
พี่ธัญญาก็ลืมนะสามีอย่างพี่เป๊กเขาก็ลงเอาใจ

ปชั่นเขาก็หวานหยดเยิ้มเหลือเกิน
เมื่อวานครบรอบวันเกิดวันนี้ครบรอบวันแต่งสิบแปดปี

ลงแคปชั่นแบบนี้เหมือนไปทำอะไรผิด

คือเมื่อวานเจอพี่ธัญญาพี่ธัญญาบอกว่าที่ลงอะคือก่อนหน้านี้ทะเลาะกันจริง
ธัญญาบอกเอาจริงก็ไม่ขนาดนั้นหรอกนะคะ

ถ้าคือสามีถ้าสมมุติแบบโรคจิตมา

ด่ากันทุกวันสม่ำเสมอ สิบแปด ปีแบบนี้
ว้าวซ่ามากเลยค่ะฟังเสียงหน่อยนะคะ
ปีอยู่มาได้ยังไงยังไม่รู้เลย
ก็ด่ากันประจำจริงอะ คือเขาก็เป็นคนแบบ
เวลาเขาโมโหอะไรเขาก็จะเป็นคนพูดแบบขวานผ่าซาก
มันก็ทำให้เราโมโหไง พอโมโหเราก็จะแบบ เราก็แรง
เหมือนกันนะ เพราะว่า ไม่เพราะว่าเขาอะเป็นคนโรคจิตอย่างหนึ่ง
ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเบาอะโอ้โหเอาใหญ่

จริงค่ะเพราะว่าเขาโรคจิตมาเราต้องโรคจิตกว่า
มันถึงจะ ทำให้เขาหยุด
อันนี้คือเป็นเคล็ดลับในการใช้ชีวิตคู่ให้ยาวนาน
ก็คงจะอย่างนั้นนะคะ สิบแปด
ปีอยู่ได้ยังไง

เพราะว่ายิ่งด่ายิ่งรักกันก็มีจริงนะ จริง

ท้าทายอำนาจมืดทุกสเตตัสเลยจริง